นี้หน่อยค่ะแจกไปเลยมอไซค์แจกมอไซค์สองคันงานบวชนาคเหมือนกันพี่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คาราบาลแดงเหรอ?

อันนี้แจกมอไซค์เพราะว่าที่บ้านเขาทำพวกแบบร้านรับซ่อมมอเตอร์ไซค์

ดังนั้นเอามาแจกไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์นะ
ดอมเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นก็มีรวมแล้วเป็นแสนเหมือนกันค่ะ
ดูบรรยากาศงานนี้หน่อยยิ่งใหญ่ไม่แพ้งานเมื่อกี้ของพี่เบิร์ตเลยค่ะ

นายกประกาศเลย สี่ศูนย์แปด

ขอเชิญท่านนายกมอบมอเตอร์ไซค์นะฮะ แดงมา

ต้องขอขอบ

ไหนอะไหนงานบวชน่ะนี่ค่ะ

แต่อันนี้ไม่ใช่งานกาชาติ
แต่เป็นการฉลองบนเวทีค่ะ
นาคทั้งสามที่เข้าพิธีเนี่ยนี่คือที่จังหวัดกำแพงเพชรนะ
แล้วเจ้าภาพเขาแจกรางวัลใหญ่เลยมอไซค์แจกมอเตอร์ไซค์มือสองสภาพดีด้วยนะ
นี่คันนี้แหละค่ะที่เอามาแจก เฮ้ยมอไซค์สวยอะ
ใช่พี่เบิร์ตแล้วงานฉลองพิธีอุปสมบทครั้งนี้เนี่ย
เขาเพิ่งจัดขึ้น สิบเอ็ด สิบสอง เมษาที่ผ่านมานะคะ
ตรงลานหน้าวัดคณฑีศรีวชิรารามค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเอง
เจ้าภาพก็คือคุณสำเริงพวงทองกับคุณบุญมาวงเกิด
เป็นเจ้าของร้านมอเตอร์ไซค์มือสองแล้วก็รับซ่อมมอเตอร์ไซค์ด้วยนี่นี่

กำแพงเพชรไงไปมา นาคทั้งสามชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ถามที่มากไม่ได้ใช่ไหม นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาจัดงานอุปสมบทลูกหลานทั้งสามเลยค่ะ
ก็จัดเลี้ยงโต๊ะจีนโอ้โหสองร้อยโต๊ะนะ
ในงานเนี่ยแจกรางวัลอย่างที่บอกค่ะ

แล้วก็มีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ามีของรางวัลอื่น

หลังจากนั้นเมื่อวานค่ะสิบสองเมษา
นาคทั้งสามเนี่ยก็มีการโปรยทานหน้าโบสถ์ด้วย
ชาวบ้านเขามาร่วมงานกันแบบแน่นขนาดเลย
แล้วในงานก็มีรางวัลใหญ่เป็นมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงด้วย

ตอนเช้านอกจากโปรยทานแล้วก็ยังแจกมอเตอร์ไซค์อีก
สำเริงบอกแบบนี้ดีใจมากที่ได้บวชลูกหลาน
แล้วก็สาเหตุที่แจกมอเตอร์ไซค์เป็นรางวัลใหญ่
เพราะว่าที่ร้านขายมอเตอร์ไซค์มือสองอยู่แล้วไง
อยากคืนกำไรให้กับลูกค้าและลูกค้าก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
ก็เป็นคนในพื้นที่นี่แหละที่มาร่วมงานบวชครั้งนี้
มอเตอร์ไซค์สวยจริงคุณผู้ชม